ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับที่ราชบุรีนะครับ
เป็นรถคันหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ

ก็จะเห็นว่ารถกระบะคันนี้กล้องหน้ารถเนี่ย

เริ่มเสียหลักแล้ว แล้วหักอีกทีนึง
ก็เหมือนกับไปทางซ้ายนะครับ

อยู่ฝั่งซ้ายจู่รถเขาเหมือนกับ
จะออกขวาแล้วเขาก็หักเข้าซ้าย
นะครับแล้วไปตกคูน้ำข้างทางนะครับ

บริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพนะครับ

ด้านหลังก็มีคอกเหล็กนะครับ

พังเสียหายทั้งคันเลยนะครับรถคันนี้นะครับ

นายสมานคมกริตอายุสี่สิบแปดเป็นคนขับนะครับนางทิพยวันคมกริตอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็นางสาวสายฝนคมกริตอายุสิบแปด

เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ

คนหนึ่งเป็นผู้หญิงยังไม่ทราบชื่ออายุยี่สิบนะครับ

เป็นญาติที่อยู่ที่จอมบึงรัชบุรีนะครับ
คนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ

คือนางบุญมีจันแก้วอายุหกสิบห้าปี

ชื่อนางสาวสายทิพย์คมกริต

ซึ่งตามเอกสารที่ติดตัวอยู่เนี่ย

ตั้งคันอยู่หกเดือนนะ
แล้วก็มีสุนัขพันปั๊กสีน้ำตาล
คาดว่าจะกระเด็นออกมานอกรถนะฮะ

มีกระรอกอยู่ในกรงอีกหนึ่งตัว

มีซากนกกระยางเป็นนกกระยางขาว

แบนตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับ
นายสมานคนขับรถกระบะนะครับ

บอกว่าเขาขับรถพาญาติพี่น้องหกคนมาจากบ้านญาติที่จอมบึงรัชบุรี

ก็ขับรถมาตามถนนเพชรเกษม
ถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักนะ

รถพลิกคว่ำทำให้เสียชีวิตสามศพ
บาดเจ็บกันอีกสามรายนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสิบโมง

ได้ยินเสียงรถเบรกลุกขึ้นมาก็เห็นรถต
ตกลงไปในคลองแล้วนะครับ ก่อนจะกระ
เด็นขึ้นมาอยู่บนฝั่งหน้าร้านก็เลยให้ที่ร้านเนี่ย
ไปช่วยกันดูตอนนั้นเห็นคนคลานออกมาจากด้านหน้ารถคนหนึ่งด้วย
นะครับก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะแล้วก็
ทราบว่ามีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
กลางวันหรือกลางคืนบ่อย ถ้าที่เจอกลางวันก็บ่อยอยู่ค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่แบบนี้ค่ะ อ่าอันนี้คือถือว่าเป็นเค
ใหญ่สุด ก็มีหลักฐานจากกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องแถวพื้นที่เกิดเหตุ